ดูข่าวอุบัติเหตุเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็
เพื่อจะเอาไว้ระมัดระวังก่อนเลย

คือรถกระบะแบบมีคอกนะคุณผู้ชม
มีคนงานนั่งอยู่ข้างหลังติดไฟแดงอยู่
จู่รถเก๋งรถเก๋งมาครับคุณผู้ชมฮะ

โอ้โห คุณผู้ชมคงจะถาม
เบิร์ตเบิร์ตจะให้ระวังยังไง
โอ้เหตุการณ์นี้อาจจะสุดวิสัยจริงคุณผู้ชมครับ
นะครับคงเป็นฝ่ายรถเก๋งที่ต้องระวัง

ระบุบอกว่าไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่แยกหนองเบน
เทศบาลตะบลหนองเบนอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ

เห็นไหมครับรถกระบะที่รับส่งคนงานเนี่ย
จอดติดไฟแดงอยู่รถคันอื่นๆก็จอดแต่รถเก๋งมาครับ
โอ้โห คนนึงลอยอยู่บนอากาศตกลงมาบนหลังคา
รถเก๋งคันที่ชนอีกคนนึงตกลงพื้นฮะค่ะ

โอ้เนี่ยครับ คนที่อยู่บนหลังคารถรีบวิ่งมาดูเพื่อนฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าของคลิปก็ไม่ทราบว่า
เรื่องราวต่อจากนี้เป็นยังไงและอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้รถเก๋งคันนั้น
พุ่งชนรถกระบะเต็มอย่างนั้นนะฮะ
เพราะเขารีบจะต้องเดินทางต่อไป

ชาวโซเชียลมีเดียเห็นคลิปนี้แล้ว
แสดงความเห็นกันหลากหลายส่วนใหญ่มองว่าคนขับรถเก๋งหลับในป่ะเนี่ย

แต่บางคนมองว่าน่าจะเร่งเครื่องเพื่อแซง
แต่พอมาถึงไฟแดงเบรกไม่ทันครับ

หลายคนบอกว่ายังเคราะห์ดีนะที่ชนรถกระบะ
ชนรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่
ไม่งั้นเกิดความสูญเสียแน่ๆเลยฮะ ใช่ค่ะ
ก็ยังโชคดีที่รถบรรทุกข้างก็จอดอยู่ด้วยนะคะ
ไม่อย่างนั้นมันก็จะมีความอันตราย
หวัดเสียวเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ